เมื่อวานนี้ใครยิ้มกว้างบ้าง
บอกเลยว่าเราสามคนหน้าแห้งสุด

แต่บอกเลยนะคะว่าคนในวงการบันเทิงของเรา

แถมยังเผื่อแผ่ความเฮงความปัง
จะมีใครกันบ้างเริ่มกันที่คนแรกเลยค่ะ
นี่เลยเมื่อวานเรานำเสนอเรื่องราวของลูกสาวพญานาค
ธัญญาอาสยามและลาล่าขวัญนภา
เขาไปรำบวงสวงถวายองค์ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
ที่จังหวัดจันทบุรีวันก่อนจำได้ไหมสวยมากนะ
แล้วเขาก็ยังได้จุดทูปขอโชคขอลาบจากองค์ปู่องค์ย่า
โอ้โหซึ่งเลขทูปที่ได้เป็นยังไงตรงไหม
ชัดเกิน เข้าเป้าเลย
แล้วเลขท้ายสองตัวเมื่อวานออก
ตรงไปเลยนะคะแฟนก็รับทรัพย์กันยกใหญ่
อีกหนึ่งคนค่ะคุณผู้ชมค่ะที่งวดนี้ให้เลขแบบเข้าเป้าปัง
ไม่ใช่ใครที่ไหนพ่อน้ำสองมนต์สิทธิ์คำซอย
หลายคนชอบถามได้เลขอะไรงวดนี้เขาก็เลยจัดให้ตามคำขอแบบนี้
สรุปเลขเด็ดที่บอกออกตรงเก้าหนึ่งไปเลยจ้า
แถมลอตเตอรี่เขายังซื้อถูกอีกด้วยนะ
เลขท้ายสามตัวแบบนี้ต้องเรียกว่าพ่อน้ำสองคืนชีพแล้วล่ะค่ะ
นี่งวดนี้ได้ยืดเลยนะยืด ยืดเลยนะเต็มที่ไปเลย
ส่วนนักร้องหนุ่มสุดฮอตน้องการทัศนะคุณผู้ชมค่ะ
ก่อนหน้านี้เจ้าตัวเดินทางไปทำบุญที่วัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่เนี่ยที่เนี่ย

เสี่ยงเลขทั้งหมดหกตัวเขาได้เลขสอง สอง หนึ่ง เก้าแล้วก็สี่แล้วก็
ซึ่งหนึ่งเก้านี่แหละที่ทำให้แฟนๆที่ติดตามอยู่รับทรัพย์กันยกใหญ่
นี่แหละนะเขาไปทำบุญไงเขาก็ได้สิ่งดีกลับคืนมา

ส่วนสองคนนี้เลขจากงานบุญก็มาเข้าเป้าเช่นเดียวกัน
ทีนี้น้องรถเบนส์ของเราค่ะก็ไปสอบถามยังเลขที่ตั้งของโรงแรม
ทางบอสบอยเนี่ยก็ตอบมาว่าหกเจ็ดแปดครับ
ซึ่งเจ็ดแปดเนี่ยมันไปตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง
เดี๋ยวขอบอกเลขท้ายให้มันช้ำใจอีกทีหนึ่งแล้วกันนะ
ส่วนทางด้านน้องก๊อตจิรพัฒน์ค่ะ
ก็ไปบวงสวงพญาอนันตนาคาราชเหมือนกันที่จังหวัดสุโขทัยมา
พร้อมจุดทูปได้เลขหกเจ็ด

ตรงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วค่ะ
ตรงกับเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง เก้าหนึ่งห้าสี่เจ็ดแปดอีกด้วยนะคะ

ถ้าใครเนี่ยได้ดูบันเทิงไทยรัฐของเราก็อาจจะดวงดีก็ได้

เออพอได้เฮกรุบกริบกับเขาเหมือนกันนะคะ
งวดนี้ก็รับทรัพย์เข้ากระเป๋าตามสเต็ปก็คือ
พี่จิ้งหลีดขาวเนี่ยเขาโพสต์อวดแฟนไว้ว่า
รับทรัพย์กันไปจ้าเลขท้ายสามตัวเลขท้ายสองตัว
นะโอ้โห แม่แก่นมะขามหนึ่งร้อยปีนี่
ซึ่งก็มีแฟนเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมากเลยคุณผู้ชมค่ะ
สังเกตแก่นมะขามพี่จิ้งหลีดขาวดีนะคะ
ถ้าแกได้โชคเนี่ยแกก็จะมีพงมีเพชร

เมื่อวานนี้เป็นยังไงบ้างแต่สามคนเราเงียบกริบ

ขวัญบอกว่าถ้าแฟนบันเทิงไทยรัฐติดตามน่าจะได้โชคดี
แต่พวกเราเนี่ยนั่งอ่านกันเองทุกวันนั่งเงียบกริ๊บกันเลยคุณผู้ชมค่ะ